คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของข่าวต่อไปนี้เป็นความคืบหน้านะฮะ
จริงแล้วมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะนะฮะที่มี
เรียกคุณป้าแล้วกันอายุหกสิบเจ็ดปี
แต่ต้นสายไปเหตุเนี่ยคุณป้าไม่ได้เป็นต้นเรื่องนะ
นะฮะจริงแล้วเนี่ยคุณลุงซึ่งเป็นสามีของคุณป้าเนี่ย
สุดท้ายมีปากเสียงกันคุณป้ามาสมทบทะเลาะกัน
ลงมือลงไม้กันแล้วคุณป้าเนี่ยเอามีดไปแทง
ชีวิต คือก็ถ้าดูตามภาพก็คือมีการต่อยตีลงไม้ลงมือกันก่อนด้วยนะคะ
คุณป้าอายุหกสิบเจ็ดนะคุณตาคุณลุงเนี่ยจะประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบได้แล้วล่ะ
นะฮะ ขออนุญาตเรียกคุณป้าแล้วกันแล้วกันนะฮะ
คุณป้าคนนี้ชื่อว่านางพยาวเสนารักษ์อายุหกสิบเจ็ดนะฮะอาชีพขับวินรับจ้าง
นะก่อเหตุไปแทงคนเสียชีวิตเนี่ยคือนายสถาพรทองอินอายุสามสิบเจ็ด
เป็นรอปภของบริษัทนี้นะฮะก็คือที่บริเวณลานจอดรถหลังตึกบางนาทาวเวอร์
ซอยมิตรภาพตะบนบางแก้วอำเภอบางพลีที่สมุทรปราการ
อันนี้จังหวะนี้เอามีดปอกผลไม้แทงหลังเข้าไป
เพราะว่าคือรถของคุณตาไปจอดขวางเอาไว้ก่อน
รอปภก็เลยไปกล่าวตักเตือนให้ขยับขยื่นรถให้หน่อยนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยญาติของผู้เสียชีวิต
ก็เดินทางไปที่สภ.บางแก้วไปติดต่อเอาเอกสารไปยื่นเพื่อขอรับศพผู้เสียชีวิต นะก็มีญาติของผู้เสียชีวิตที่ว่านางสาวพนิตาขำนกดีบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอกับผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เป็นญาติกันอยู่ด้วยกัน
ตั้งแต่เด็กยืนยันว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนพูดจาภัยร้อ
แต่ถ้าเกิดโมโหอาจจะมีการพูดจาเสียงดังขึ้นมาบ้าง

บางครั้งคนฟังอาจจะไม่พอใจเท่าไหร่
แต่จริงแล้วเขาไม่มีอะไรหรอก

นายสถาพรเนี่ยปฏิบัติตามหน้าที่เพราะเป็นรปภนะ
ในการดูแลจุดนั้นถ้าเกิดว่ามีรถขวาง
คงจะมีการเดินไปบอกให้ขยับตามหน้าที่ไป
ถ้าฝ่ายผู้ก่อเหตุยอมถอยรถออกไป

ก็ลำบากอะนะเพราะว่าเขามีกันสามคนแม่ลูก

เพราะแม่เขาก็อยู่กับน้องจงใจเลย
เพราะว่าอย่างว่าผัวเขาเขาก็รักลูกเขาเขาก็รักใช่ปะล่ะ

แต่ถ้าใช้อารมณ์แบบลดกันสักนิดนึงปัญหามันก็คงไม่เกิด
เพราะว่ายามก็ต้องทำหน้าที่ของยาม
นี่ป้าก็ตรงนั้นก็ถ้าขยับหน่อยปัญหา
มันก็คงจะไม่ถึงขั้นนี้
อีกอย่างหนึ่งคือสามคนลุมคนคนเดียวอะ

แล้วอยู่ตรงนั้นใช่ไหมมีแต่ถิ่นของเขาไม่ใช่ถิ่นของยามนะ
เหมือนที่ญาติของผู้ตายบอกว่าถ้าเกิดต่างฝ่ายต่างต่าง
ถอยคนคนละกล้าวแล้วก็ยอมลดอารมณ์ของตัวเองลง

เพราะว่าฝั่งนั้นเขามีสามคนนะยามมีคนเดียว

เพราะว่าคุณป้าคนนี้เอามีดแทงครั้งแรกแทงที่หลัง
ครั้งที่สองแทงที่ลิ้นปี่นะฮะก็เลยเสียชีวิตเลยนะครับ
ในส่วนของทางคดีเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกปราศาสตร์พรศรีสุโข
ตำรวจยังคุมตัวคุณป้าคนนี้อยู่ที่โรงพักนะ

ประกอบกับทางตำรวจสามารถควบคุมได้ตามกฎหมายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง
คาดว่าจะมีการไปนำตัวฝากหางต่อวันพรุ่งนี้
เรื่องต้นคุณป้าโดนไปสองข้อหาด้วยกัน
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควรนะครับ
โดนข้อหานักมากนะคะไม่คุ้มเลยจริงค่ะ